กลนครเหมือน กันค่ะเป็นชายพิการแต่ว่าสู้ชีวิตเหลือเกิน อือฮึ ครับ โอ้
แต่ไม่ไปขอทานนะคุณใช้แขนข้างเดียวเนี่ยแหละค่ะในการรับจ้างซ่อมบ้าน
โอ้โหบอกว่าปีนขึ้นหลังคาแล้วก็ที่เป็นแบบนี้ได้ทุกวันนี้
เพราะว่าเข้าโครงการฝึกอาชีพนั่นเองคุณ
ดูแบบนี้ให้เป็นพลังแล้วก็มีแรงในการสู้ต่อนะคะ
นายอินอุทิศกวมสกลอายุห้าสิบหกปี
ชาวบ้านที่ตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณที่สกลนครเนี่ย

บอกว่าลุงอินพิการมาตั้งแต่กำเนิดนะ
ไม่มีขามีแต่แขนเพียงข้างเดียว

พอโตมาจำความได้เพื่อนก็หยอกล้อแกล้งกันบ้าง

เพราะว่าเห็นว่าลุงอินไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป

ครูใหญ่ก็บอกว่าเราพิการ
ต่อให้เรียนไปมีความรู้ไปก็ทำงานไม่ได้
ตอนนั้นรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ

ถึงเราจะพิการไม่มีขาไม่มีแขนข้างหนึ่ง

แต่ทำไมเราถึงถูกกีดกันจากสังคมปกติล่ะ

แต่ต่อมานะครับได้รับพระมหากุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในศูนย์คนพิการวังสวนจิตรดา
และได้ไปฝึกอาชีพที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไซ
คุณลุงเองนะครับมีความชำนาญด้านของงานช่างไม้

จึงได้เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ใช่ค่ะไม่ท้อเลยนะลุงอินบอกว่า
หลังจากนั้นเริ่มทำงานโดยตลอดเลย
งานไม้ก็ทำงานเดินสายไฟภายในบ้านก็ทำ
มุงหลังคาทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ค่ะ

หรือไม่เคยคิดจะไปขอทานเลย
บอกว่าความคิดเหล่านี้ไม่มีอยู่ในหัว
ถึงแม้จะมีแขนเพียงข้างเดียวแต่ก็สามารถทำงานหาเงิน

เลี้ยงภรรยาที่อยู่กินกันมานานกว่า สามสิบ ปีได้ด้วย
แล้วก็ฝากไปถึงคนที่ร่างกายครบ สามสิบ
แล้วไปลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าไปคดโกงคนอื่น
บอกว่ามาดูดูลุงอินเป็นตัวอย่างเลยค่ะ

ด้านนางรุ่งนภาบุรเนศ
ซึ่งว่าจ้างลุงอินให้มาซ่อมแซมหลังคาบ้านบอกว่า
โอ้โหเห็นลุงอินซ่อมแซมหลังคาบ้านหลังนึงแล้วเนี่ย

ทราบมาว่างานที่ลุงอินรับทำเนี่ยทำสำเร็จได้ด้วยดีงานเรียบร้อย
จึงว่าจ้างให้มาช่วยซ่อมหลังคาที่บ้านตนเองนะคะ
ไม่คิดว่าคนไม่ครบอย่างนี้จะทำได้
ก็คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจแล้วก็ศรัทธาในตัวเขา
แล้วอย่างหนึ่งเขาไปทำบ้านไหนก็ไม่เคยผิดหวัง
คือทำฝีมือละเอียดอะไม่เคยปฏิเสธงานคือรับหมด

ถ้าเป็นแบบช่างใหญ่อย่างนี้
ถ้างานเล็กๆนี่โอ้ย ไม่มาสนใจหรอก

คือแบบเหมือนเป็นคนสู้อะ

เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะแล้วก็สนใจอยากจะจ้างลุงอิน
ติดต่อได้เลยค่ะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ

ลุงอินบอกด้วยบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องราคาราคาเป็นกันเอง
ขออย่างเดียวอย่าจ้างไปไกลมากเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไม่ไหว
ลุงอินอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ
บอกแบบนี้เผื่อชาวโคกศรีสุพรรณจะจ้างลุงอิน
ให้ไปซ่อมงานที่บ้าน
ลุงอินนี่แบกอุปกรณ์ไปเองปีนขึ้นไปเองแบบนี้
โอ้โหหลังคาก็ซ่อมได้สุดยอดจริงนะลุงอินครับ